จากจังหวัดนครศรีธรรมราชพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
คราวนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้ที่นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
คุณผู้ชมค่ะปรากฏว่าเกิดพลิกคว่ำตกทางด่วนในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หก คน ไม่มีคนเสียชีวิต แต่มีโคท้องอ่อนเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
ตำรวจสภสวนพริกไทยจังหวัดปทุมธานีรวมถึงอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าตรวจสอบ
เหตุบนทางด่วนบางภูนตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองปฐุมธานี
สภาพรถเนี่ยกระจกด้านข้างแตกกระจายค่ะหลังคาบุบ
ภายในรถมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด หก คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบกันช่วยเหลือแล้วก็นำผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากนี้ค่ะในที่เกิดเหตุยังพบแม่โคลำไส้แตกนอนตายอยู่ด้วย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งตัวด้วยค่ะ
สอบสวนคนขับรถตู้เนี่ยนะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้รับชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นชาวฮังเกอรี่จำนวน หก คน
ชายสามคนหญิงสามคนกลับมาจากไหว้พระ

เพื่อเข้าที่พักย่านสุขุมวิทย์ซอยยี่สิบ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้มีรถยนต์คันหนึ่งขับแข่งกันมา
และปรากฏว่าตัดหน้าแบบกระชันชิด
ตนเองก็เลยหักหลบทำให้รถเสียหลัก
พุ่งตกข้างทางและชนแผงเหล็ก
ก่อนรถพลิกถึง สองถึงสาม ตลบ
แล้วก็ไปชนกับโคที่กำลังเดินอยู่ข้างทาง
ทำให้ผู้โดยสารทั้งหมดได้รับบาดเจ็บ หก คน
โคท้องอ่อนตายไปหนึ่งตัว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการสืบสวนหาสาเหตุ
เรื่องราวที่แท้จริงต่อไปค่ะ